อีกหนึ่งที่ที่ใกล้กรุงเทพคุ้นเคยกัน

จ้าจังหวัดนครปฐมนี่ค่ะ

เรื่องของการที่แบบว่าสาธุชนเอ่ยเนี่ยมา
ขอโชคขอลาบกันนะดูนะคุณผู้ชมในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
ก็เป็นวันหยุดยาวด้วยนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะประชาชนก็เดินทางไปที่วัดแห่งนี้กันเยอะเลย
แล้วจุดที่ฮอตฮิตที่คนเยอะหน่อยก็คือตรงนี้นี่อ่างน้ำมนต์
ตาทองงิ้วรายค่ะนะคะแต่จริงแล้วโอ้โหดูยังไง ดูยังไง
คือจริงดีนะที่คนไปเยอะแต่คนไม่แออัดคุณเห็นไหมแล้วทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยมานะคะ
ของเราบอกว่า ตัวเธอเนี่ยเคยได้โชคจากอ่างน้ำมนตาทองนิ้วรายมาแล้ว
หลายครั้งนะซึ่งแต่ละครั้งที่ได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยเธอมาขอเธอจะถูกรางวัลกลับไป
แล้วเธอยังบอกอีกว่าถ้าหากครั้งนี้เธอถูกรางวัลอีกเดี๋ยวเธอจะนำนาฬิกาข้อมือ
เสื้อผ้าใหม่เอาผ้าขาวม้ามาด้วยเอารองเท้าหนังด้วยดีไหม
เดี๋ยวเอามาถวายให้กับตาทองนิ้วรายเลยถ้าเกิดว่างวดนี้เธอได้โชคได้ลาบกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจริงดิฉันก็อยากจะถามคุณนรมนนะ

คือดิฉันอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่บอกล่ะคะ
ไม่บอกสิบอกเดี๋ยวเลขมันจะแก่น

แก่นแปลว่ามันเคลื่อน คาดเคลื่อนผิดพลาดไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนอย่างที่คิด
โอ้โหนะดูตลอดข่าวเหมือนมีพจนานุกรม
คำศัพท์แปลกออกมาเรื่อยค่ะ
เรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ